สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ไทยรัฐเจาะประเด็นกับผมชัยรัตน์ถมยานะครับ
ติดตามประเด็นร้อนรอบวันในแบบเจาะลึกทั้งในและก็ต่างประเทศ
โดยในทุกวันศุกร์นะครับเราจะเน้นเจาะลึกกันในประเด็นต่างประเทศ
ซึ่งตอนนี้คงจะไม่มีอะไรร้อนเท่ากับการแข่งขันกีฬาโอลิมปิก
ที่กำลังจะปิดฉากลงในสุดสัปดาห์นี้นะครับ
และในวันนี้ไทยรัฐเจาะประเด็นจะเสนอหลากหลายแง่มุมที่เกี่ยวข้องกับการแข่งขันกีฬาโอลิมปิกนะครับ
หลังจากที่นครริโอเดอร์จานีโรแล้วอีก สี่ ปีหลังจากนี้นะครับ
การแข่งขันกีฬาโอลิมปิกก็จะไปจัดที่กรุงโตเกียวประเทศญี่ปุ่น
แต่หลังจากโตเกียวแล้วตอนนี้ยังไม่มีใครรู้นะครับว่า
อิสตันบูลของตุรกี มาดริดของสเปน โรมของอิตาลี ปารีสของฝรั่งเศส
หรือว่าบูดาเปสของฮังการีใครจะได้เป็นเจ้าภาพ
แต่ที่แน่ตอนนี้มีผลการวิจัยระบุออกมานะครับว่า
อุณหภูมิของโลกที่เพิ่มสูงขึ้นจะทำให้ในอีก เจ็ดสิบ ปีข้างหน้า
เมืองในซีกโลกทางตอนเหนือรวมถึงเมืองที่ได้กล่าวไปเมื่อสักครู่ข้างต้น
ไม่เหมาะกับการที่จะเป็นเจ้าภาพนะครับ
ระบุว่าภายในปี สองพันหกร้อยยี่สิบแปด จะเหลือเพียง แปด เมืองในแถบซีกโลกเหนือ
ที่จะเหมาะสำหรับการเป็นเจ้าภาพกีฬาโอลิมปิกฤดูร้อนนะครับ
เนื่องจากมีแนวโน้มอากาศเย็นมากพอ
ก็จะเป็นหนึ่งในสามของเมืองจากประเทศในทวีปอเมริกาเหนือ
ที่สามารถจะจัดการแข่งขันได้
นักวิจัยก็ได้รวบรวมข้อมูลอุณหภูมิความชื้น
แผ่รังสีความร้อนแล้วก็กระแสลมเข้าด้วยกัน
เพื่อตรวจสอบความเหมาะสมของภูมิอากาศของเมือง

เนื่องจากเป็นถิ่นที่อยู่อาศัยของประชากรโลกถึงร้อยละเก้าสิบ
พร้อมกันนี้ยังเลือกพิจารณาเมืองที่มีผู้อยู่อาศัยอย่างน้อย หกแสนคน
ซึ่งถือเป็นสิ่งจำเป็นสำหรับการยื่นเป็นเจ้าภาพจัดโอลิมปิก
นอกจากนี้ก็ยังระบุด้วยนะครับว่าทุกเมืองที่เคยเสนอ
หรือว่ากำลังชิงเป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันโอลิมปิกฤดูร้อน
ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม หรือ สองพันห้าร้อย
อย่างอิสเติลบูของตุรกีมาดริดของสเปนโรมของอิตาลี
ปารีสของฝรั่งเศสหรือแม้แต่กรุงบูดาเปสต์ของฮังการี
แล้วแต่ไม่เหมาะสมกับการจัดมหากรรมกีฬาดังกล่าว
โดยเฉพาะอย่างยิ่งกรุงโตเกียวของญี่ปุ่น
ที่กำลังจะรับหน้าที่เป็นเจ้าภาพอีกครั้งใน สี่ ปีข้างหน้า
ก็พบว่ามีอากาศร้อนเกินไปสำหรับนักกีฬาด้วย
ในอีก เจ็ดสิบ ปีต่อจากนี้นะครับ